วันนี้ตำรวจได้จับกลุ่มตัวเยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
หลังจากก่อเหตุใช้ปืนลูกโม่จุด
ไปยิง วัยรุ่นชายวัยสิบเก้าปีเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งนัดจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสี่ทุ่มวันที่เก้ากันยายน
สพเมืองราชบุรีก็ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
เป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นครับ
จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีคนนี้ที่ชื่อนายโจ้กับพวกรวมสี่คน
มาที่ร้าน แล้วก็นัดมาเคลียร์ปัญหากับคู่กรณีที่เป็นวัยรุ่นชายอายุสิบเก้าปี
ก็ปรากฏว่า ทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีปากเสียงกันยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมา
จังหวะนี้ในตอสคนเจ็บได้ปรีเข้ามาห้าม ในโจ้นึกว่าจะมาหาเรื่อง
ก็เลยใช้ปืนยิงใส่ไปหนึ่งนัด กระสุนเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายนะครับ
ในตอสวัยสิบเก้านี่ก็ล้มลงเพื่อนก็ พากันนะฮะขึ้นรถจักรยานยนต์
ไปส่งโรงพยาบาลส่วนกลุ่มของนายโจ้หลังจากยิงเขาแล้วก็พากันหลบหนีไปนี่ฮะ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปคุยกับผู้ที่เป็นแม่ของคนที่บาดเจ็บ
นะครับบอกว่าลูกของเธอไม่ใช่คนหาเรื่อง แต่ที่ถูกยิง
เพราะว่าเข้าไปช่วยห้ามเพื่อไม่ให้เพื่อนมีเรื่องกันแต่กลับ
ถูกยิงสวนออกมาจนบาดเจ็บ แล้วก็เปิดเผยว่าขณะนี้ลูก
ตัดครั้งที่สามแล้วหลังจากเมื่อวานแพทย์แจ้งว่าลูกชายถูกตัด
ด้านซ้ายออกไปแล้วแล้วก็ตัดลำไส้และกระเพาะบางส่วนออก
ไปด้วย พอเธอได้ยินเช่นนี้เนี่ยแบบโอ้โหบอกหัวอกของคน
เป็นแม่นี่ใจสลายเลยนะอยู่ดีลูกต้องมาถูกตัดไตด้านซ้ายตัด
ลำไส้และกระเพาะบางส่วนออกไปด้วยค่ะนี่นะฮะยอมรับว่าวัยรุ่น
ย่อมมีเรื่องทะเลาะกันอยู่แล้วแต่ลูกชายของเธอเป็นวัย
รุ่นที่หาเงินเรียนเองตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปวชสามเมื่อวาน
สอบวันสุดท้ายพอเกิดเรื่องการเรียนก็เสียไปด้วยไม่ได้
สอบเธอก็ต้องมาเฝ้าลูกไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้ เสียใจ
มากสงสารลูกมากจากนี้ไปต้องกลายเป็นคนมีไตข้างเดียว

หมอบอกว่าลูกเข้าห้องผ่าตัดอีกรอบนึงลูกยังคุยไม่ได้
หายใจเองไม่ได้ถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
การที่ลูกจะไปช่วยเพื่อนต่อยกันแล้วยิงสวนกลับมาเนี่ย
ประชาชนทุกคนที่รู้หัวอกคนเป็นแม่ถ้าจะเป็นลูกคุณมั่ง
ไตหายไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดลูกเราหายป่วย ลูกเราจะทำงานได้เหมือนคน
ปกติไหมในเมื่อไตมันหายไปเรายังไม่รู้เลยว่าการที่ตัดลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ไปเนี่ย
จะต้องขี้เยี่ยวยังไง และตอนนี้กระสุนก็ยังอยู่ในท้องอยู่เลย

แม่ของคนเจ็บบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องทางฝั่งของคู่กรณีไม่เคยเข้ามาเจรจาพูดคุยอะไรเลยนะครับ
ซึ่งตอนนี้รู้ว่าคนยิงได้รับการประกันตัวออกไปแล้วก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรแต่เป็นห่วงลูกชายตัวเองมากกว่า
ขอให้ฝ่ายคนยิงเนี่ยมาพูดจามาเจรจากันบ้างนะครับซึ่งเธอเองเธอก็เสียใจมากพออยู่แล้ว
ก็เลยอยากเห็นการแสดงความรับผิดชอบวันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุไปที่หน้าร้าน
แล้ววัยรุ่นจะมาจับกลุ่มมั่วสุมกันบ่อยบางครั้งก็มาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
ผู้ให้เช่าที่ก็เลย ยกเลิกสัญญาไปนะฮะไม่ให้มาขายอีกนะครับหลังจากเกิดเหตุยิงกันจนบาดเจ็บ
ตำรวจก็นำตัวมือยิงส่งสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดรัชบุรีไปแล้วนะครับ
แม่ของเด็กที่บาดเจ็บบอกว่าตอนนี้คนยิงได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว